ขอบคุณครับกลับเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกทุกท่านนะครับ

ที่ท่านกล่าวหาว่าผมไม่รับผิดชอบ

ท่านฟังคำพูดของผมไม่เข้าใจนะครับ

ผมต้องฟังจากคณะทำงานทุกคณะ

อย่าพูดที่มันเกินเลยไปนะครับ

ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
เห็นได้ว่าอยู่ในหัวข้อหลักของยุทธศาสตร์ชาติ

จะทำยังไงให้มันมีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้น

ผมทำลายระบบการศึกษา

สิ่งที่เราทำมาแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือไม่

นั้นได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น

ทั้งนี้เพื่อให้ ลดภาระนะครับ

ในจังหวัดอื่นอื่น

ส่วนของในพื้นที่ระดับตำบล

เราสามารถทำในเรื่องนี้ได้
เทคโนโลยีเข้าไปใส่ไปเติมมีในเรื่องของสนามกีฬาสนามเด็กเล่นที่มันเพียงพอ อันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าโรงเรียน
ที่จะเข้าข่ายที่จะพัฒนาได้

จะไปยุบทิ้งทั้งหมดอยู่แล้วนะครับในขณะนี้ก็เดี๋ยวทางครูทางนักเรียน
ก็จะไม่เข้าใจประชาชนจะไม่เข้าใจนะครับ
ผมให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะเด็ก
ผมเคยบอกแล้วคุณแม่ผมก็เป็นครูมาก่อน ผมเองก็เคยเป็นครูทหาร
แต่วันนี้เราต้องปรับวิธีการสอนวิธีการเรียนรู้ใหม่ให้ทันต่อเทคโนโลยี
คือเรียนให้ตรงกับความต้องการ ของประเทศ โดยเฉพาะยิ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
คือต้องสอนในเรื่องของกระบวนคิดกระบวนทัศน์นะ
เรียนไปแล้วสามารถที่ทำงานได้จริงและหางานทำได้
นั่นเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับ
แต่ทั้งนี้นั้นผมก็ฟังท่านก็คงจะรับข้อมูลไป
ในเรื่องของ งบประมาณกระทรวงศึกษาผมก็สอบถาม ไปทางกระทรวงศึกษานะครับ
ส่วนหนึ่งที่งบประมาณมันลดลง เนื่องจากจำนวนเด็กนักเรียนลดลง
โดยเพราะยิ่งนักเรียน ที่ เข้าสู่ระบบการศึกษา
คือเด็กเกิดใหม่น้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ที่อยากจะเรียนให้ทราบด้วยว่าทำไมถึงงบประมาณในส่วนนี้มันน้อยลง
อื่นอื่นบางบางอันมันก็จำเป็นบางอันก็ไปเพิ่ม
ตรงโน้นตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมยินดีที่สนับหนุนทุกอย่าง
แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีงบกลางที่ผมพร้อมที่จะสนับสนุนให้
ผมพูดไปแล้วนะครับว่างบประมาณของทุกกระทรวง
ถ้ามีปัญหาจากการถูกปรับลดถูกตัดอะไรก็แล้วแต่ในชั้นกรรมธิการ
ถ้ามีส่วนสำคัญนะครับอะไรที่สำคัญกว่าหรืออะไรที่ทำได้
ผมก็จะเอางบประมาณที่ได้กลับมานั่นแหละเอามาทำใหม่
ในโครงการที่รอไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้มันก็ต่างกับสมัยก่อน
ซึ่งงบประมาณที่ที่ตัดไปแล้วเนี่ยไม่ได้เอาไปให้ท่านหรือใครเอาไปทำอย่างอื่นได้
หรือไปทำแผนงานของการใหม่ได้นะครับ
อันนี้ผมจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ เรื่องการแต่งตั้ง
ในระดับพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับของครูนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการพินาอยู่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
ในช่วงนั้นก็มีเหตุผลและความจำเป็นเพราะก็มีเรื่องร้องเรียนจำนวนมาก
เกี่ยวกับเรื่องการย้ายการอะไร การย้ายการ พูดง่าย
อันนี้ผมพูดในสภาได้นะครับการซื้อขายตำแหน่ง
ระยะใกล้ระยะไกลย้ายไกลย้ายใกล้ในธรรมนองเนี่ย
เพราะฉะนั้นท่านท่านต้องไปหาข้อมูลตรงนี้มาเพิ่มเติมนะครับ
ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ นะผมก็พร้อมที่จะปรับกลับคืนไปให้นะ
วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกับพินาอยู่นะครับ
ในเรื่องของ การที่ผมจะนั่งอยู่หรือไม่นั่งอยู่นะครับ
ผมเป็นนายกรรมตรีผมมีความรับผิดชอบนะครับผมมีการบันทึก
ผมมีการสรุปว่าใครอภิปรายว่าอย่างไร นะครับ
ผมควรจะชี้แจงตรงไหนอย่างไรทุกอย่างถูกบันทึกหมด
แล้วผมอ่านตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าผมจะทำงานอื่นอยู่ด้วยก็ตาม
ครับซึ่งก็ต้องมาเยือนอย่างเป็นทางการ
ผมก็ต้องไปต้อนรับไปเตรียมการนะครับ

ในเรื่องของสาธารณสุขกับคณะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นงานผมก็ไม่ได้หยุดนิ่ง
ตรงนี้ผมก็ให้ความสำคัญนะครับและคณะทำงานผมทุกคณะนะทุกหน่วยงานอยู่ที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็พร้อมจะชี้แจงและบางเรื่องก็คงต้องปล่อยให้คงต้องขอให้รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย ได้ชี้แจงด้วยนะครับ
ถึงเหตุผลและความจำเป็นในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในปีนี้นะครับแต่ผมยืนยันนะครับ
ผมก็พร้อมที่จะหนุนในส่วนงบกลางถ้าเรามีเพียงพอถ้าเราลดในเรื่องของถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องภัยพิบัติ
ไม่มีปัญหาในเรื่องของสาธารณสุขไม่เป็นปัญหาเรื่องอื่นนั้นผมก็พร้อมจะพินานะครับ
โดย ได้ เพื่อจะสนับสนุนงบประมาณให้นะครับ ทั้งนี้ก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว
ก็รู้ดีอยู่แล้วว่ารายได้เราค่อนข้างจำกัดนะครับ
ในเรื่องการปราบปรามทุจริตเมื่อกี้มีการพูดว่าเอ๊ะ มันทุจริตเพิ่มมากขึ้น
แสดงว่ามันแก้ไขไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเรามองไปกลับไปอีกมุมนะ
ว่าแต่ก่อนเนี่ยคดีมันน้อยไหมมันน้อยเพราะอะไร
ทั้งที่การทุจริตก็เยอะ มีใครไปก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า
มีการร้องทุกข่าโทษมากน้อยเพียงใดแล้วนำเข้าสู่กระบวนยุติธรรมเท่าไหร่
ผมไม่เคยไปยุ่ง ผมไม่เคยไปก้าวไก่ นะ ฟ้องอะไรมาผมก็ ก็ฟ้องไป
ฟ้องผมมาหลายร้อยคดีผมก็สู้คดีไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านต้องมองอีกมุมหนึ่ง
ไม่ใช่หมายความว่าเออ มีคดีเยอะ เพราะว่าผมปล่อยปละละเลย
คงไม่ใช่หรอมั้ง ถ้าคิดแบบนั้นไม่มีตรรกะในการคิด
แสดงว่าทำไมไม่มองว่าเออผมไม่ไปก้าวไก่กระบวนการยุติธรรม
แล้วตัดสินไงก็ว่ามาใครจะผิดใครถูกว่ามา

คิดให้ ถ้ามันคิดไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ท่านจะคิด
วันนี้ก็สถิติการปราบปรามของทุจริตก็มีสูงขึ้น
ในเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริต
โดยเฉพาะในเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์อะไรต่างผมก็จับหมด
ประสานการปฏิบัติงานร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน
ในการเข้าไปจับกลุ่มออนไลน์ต่างเหล่านี้
ท่านก็ช่วยผมได้บ้างนะครับถ้าท่านอยากจะช่วยก็คือ
ช่วยทำเข้าใจประชาชนว่าอย่าไปเชื่อเลย

ซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะชี้แจงไปในช่องทางของรัฐบาลอยู่แล้ว
แม้กระทั่งในสื่อโซเชียลก็ไม่ค่อยได้อ่านกันนะครับ

ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ในเรื่องของการทุจริตในเรื่องยาเสพติด

ร้องทุกข์กล่าวโทษมาเลยไม่ต้องกลัวใครครับ

แล้วผมก็สั่งการไว้ว่าเอาก็ให้กำเนิดคดีไป

เพราะฉะนั้นผมรับผิดชอบทุกเรื่องนะครับ

ถึงผู้อยู่เบื้องหลังในทุน
ผู้สนับหนุนยึดทรัพย์อะไรต่าง

คนของเราถึงจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด

มันอาจจะช้ามันอาจจะไม่ได้ผลเร็วมากนัก

ในชุมชนนะครับ
ว่าทำอย่างไรเขาจะไม่ไปติดยาเสพติด
ต้องช่วยกันเตือนช่วยกันอย่างนี้นะครับ
ไม่งั้นภาระมันจะมันจะมากขึ้นเรื่อยนะครับ
วันนี้ภาระของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
คือทำงานเต็มมากพอสมควร

ทุกคนลงไปช่วยกันหมดทุกกระทรวงนะครับ
กระทรวงทุกหน่วยงานทหารตำรวจก็ลงไปหมด
ไปช่วยกันดูแลช่วยกันตรวจสอบ

ช่วยกันรักษาพยาบาลช่วยกันตั้งโรงพยาบาลสนาม
มันทำให้สถานการณ์มาถึงวันนี้วันที่หนึ่ง

ค่อนข้างจะเกือบเต็มรูปแบบไปแล้ว

เรื่องเรื่องของการช่วยเหลือดูแลภาคธุรกิจต่าง
ที่มีปัญหานะครับ
ผมก็ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าเราก็ดูแลในหลายมาตรการด้วยกันนะครับ

สถานที่ประกอบการนะครับ
สถานที่ก็ไม่

รับเรื่องร้องเรียนจากคนที่เขาทำถูกต้อง ผมก็ต้องหาตรงกลางให้เจอว่าจะทำยังไงจะช่วยเหลือดูแลได้อย่างไร
จะมีข้อผ่อนผันได้บ้างหรือไม่ในกรณีสถานประกอบการ โรงแรมที่พักต่าง
ที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนมาก ผมก็มีมาตรการผ่อนคลายให้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไปทั้งสองอย่างคือการแก้ปัญหาแก้สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
ให้มันถูกต้องแต่ทำยังไงจะให้เขาไม่เดือดร้อน
มันก็ติดด้วยข้อกฎหมายนะครับซึ่งมันทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าทำได้ผมก็อยากทำอะนะ ว่าจะทำยังไง
สถานที่บางสถานที่เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มันสร้างไม่ได้
แต่ก็สร้างมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจะดูแล
แต่ผมก็ดูแลไปบางส่วนที่สามารถบริการได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก่อนจะลงทุนอะไรก่อนจะตั้งอะไร
คุณาดูแลดูกฎหมายไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ไม่งั้นเราก็จะถูกปล่อยปะละเลยแล้วเสร็จแล้วก็เป็นภาระกันต่อต่อไปเรื่อย
ไม่ว่าจะรัฐบาลผมรัฐบาลต่อไปผมก็พยายามจะรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้ว นะ
ผมยืนยันว่าผมไม่เคยท้อ แล้วผมก็ทำงานทุกวันนะ
ไม่ว่าจะทำงานที่ทำเนียบหรือที่อื่นเพราะวันนี้การทำงานใช้เทคโนโลยีได้เยอะแยะมากนะครับ
ผมสามารถสั่งการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดเวลาไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ
ผมมีความรับผิดชอบ และผมจะไม่ก้าวไก่
ผมจะไม่สั่งการอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเองกับผมหรือกับใคร
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบและขั้นตอนทุกประการนะครับ
ผมเป็นห่วงฆาตการหลายหลายคนนะครับที่จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนเช่นที่ผ่านมา
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผมก็เตือนข้าราชการทุกคนตลอดเวลาว่า
ทั้งหมดจะต้องทำให้ถูกต้องครบถ้วนกระบวนความ
ถ้ามีปัญหาเรื่องร้องเรียนอะไรต่างก็ต้องตรวจสอบสอบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ
บางอย่างเป็นอำนาจของคณะกรรมการที่ดำเนินการอยู่ก็เป็นอำนาจของเขา
หน้าที่ของผมก็คือเมื่อมีปัญหาผมก็ให้ตรวจสอบนะครับ
เพราะบางอย่างมันเป็นอำนาจคนละระดับกัน
แต่ทั้งหมดก็คือผมรับผิดชอบในภาพใหญ่อยู่แล้ว
มันจะดีจะชั่วผมก็ต้องรับอยู่แล้ว
ผมไม่หนีท่านหรอกครับนะยืนยันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ
ในบางครั้ง ผมก็รู้นะครับ
ผมก็ทราบดีว่าผมค่อนข้างที่จะอารมณ์แรงนิดหนึ่ง
ก็บางครั้งมันก็ผมก็เป็นมนุษย์นะมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นผมพยายามจะระวังอย่างที่สุดนะครับ

แล้วก็ ต้องขอขอบคุณกันแล้วกัน
ในส่วนที่เป็นคำแนะนำดีเป็นประโยชน์
เราก็จะรับไปดำเนินการแก้ไขปรับปรุงนะครับ
ในขั้นตอนหลังจากงบประมาณผ่านไปแล้ว
ในขั้นชั้นกรรมธิการออกมานะที่สามารถจะปฏิบัติได้นะครับ
ถ้าไม่ผ่านก็แล้วแต่นะก็ไปว่ากันนะครับ
เพราะว่าประชาชนนั้นก็รอรออยู่ว่า

ความคาดหวังในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ

ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก่อนที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังจะอภิปรายผมขออนุญาตสลับให้